กวนกีฬาวันนี้น้องพิชชี่จะพาไปป่วนสนามในงานครบรอบหนึ่งปี
ศึกยอดมวยไทยรัฐที่รับรองว่าเออและขำกระจายแน่นอน
และพบกับแขกรับเชิญสาวสวยหน้าใสกริบดีกรีนักแบดมินตันทีมชาติไทย
ที่จะมาละลายหัวใจหนุ่มทั้งประเทศ
ถ้าพร้อมแล้วเราไปพบกับพี่หอยพี่เดียวและน้องพิชชี่กันเลยครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีครับคุณผู้ชมครับอื้อหือ
เจอกันอีกแล้วเจอหน้าแบบนี้เจอหน้าแบบนี้เจอหน้าแบบนี้แน่นอนครับ

ปอร์ตบันเทิงรื่นเริงขำกระจายสไตล์เมาส์มันกวน
ก็เลยจะขอเอาหยอกเยาเมาส์แซวไปอยู่ในเบรกสอง

คอไว้เลย โอ้ย
พี่อาจจะเตะไม่ถึงพี่ใช้กระโดดกัดเราได้ไหม

ครบรอบหนึ่งปีพิชชี่ไปป่วนสนามมาเอง

คุณอยากจะได้เจอนักมวยล่ำ
ตัวมันมันหยดติ๋งใช่ไหมครับ

ทำไมมันห่อหมกหรือไง

ป่วนสนาม

ครบรอบหนึ่งปีศึกยอดมวยไทยรัฐ
ข้างในเขาบอกว่าเยอะแล้วก็คึกคักมาก
โดยเฉพาะนักมวยแบบกล้ามแน่นปัก
คึกคักอย่างที่บอกหรือเปล่าล่ะดูข้างหลังสิอุ้ยคนเต็มเลยแล้วยิ่งโอ้ยเพลงก็มาแล้ว นักมวยเขาเริ่ม
เดี๋ยวไปดูดีกว่าจะมันขนาดไหนเต้นด้วยดูไปด้วยอ้าวอ้าว
แล้วก็มาถึงคู่เอกของรายการ

ใหญ่ชห้าพยัคฆ์พบกับวิทยาเล็กเพชร
สี่หมื่น ในยกแรกเหมือนทั้งคู่ยังดูเชิงกันอยู่ครับ
เอาอีกละมีแน่มียัดซ้ายยัดขวา
และแลกหมัดกันแบบเบาๆอ้าวแต่ทันใดนั้น
โอ้โห น็อกไปแล้วล่ะครับคุณผู้ชม
ใช้เวลาเพียงนาทีกว่าๆเท่านั้น
โดยผู้ชนะที่จะได้ครอบครองเข็มขัดแชมป์รุ่นจูเนียร์ฟลายเวท
น้ำหนัก หนึ่งร้อยแปด ปอนด์ไป ก็คือนักมวยจากฝ่ายแดง
เสือใหญ่ชอห้าพยักยักยักยักยัก
ทำไมโหดขนาดนั้นล่ะครับพ่อคุณ
หนึ่งนาทียี่สิบเอ็ดวิรู้สึกไงบ้างคะ
ดีใจมากครับไม่น่าไม่คิดว่าจะลงไวขนาดนี้ครับ
เมื่อกี้หมัดไหนนะหมัดไหนนะ ไหนออกลีลาแบบเมื่อกี้ให้ดูสักทีแบบ หูทีเดียวล้มตึงไปเลยหมัดซ้ายครับ

นี่แปดไฟล์ชนะมาแปดไฟล์น็อกกี่ไฟล์คะ

แมตช์หน้าได้ข่าวว่าเรือนแสนแล้วนี่ค่าตัว

สู้ๆเป็นกำลังใจให้ชกกันทีนึง แต่เดี๋ยวก่อนครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเหมือนจะเห็นอะไรบางอย่างเฮ้ยนั่นมันผู้หญิงนี่ครับผู้หญิงจริงๆ
ตัวเป็นๆเลย ไม่น่าเชื่อเลยว่าผู้
สมัยนี้ก็ดูมวยไทยกับเขาด้วยเหมือนกันนะเนี่ย ทำไมถึงเลือกมาดูมวยไทยคะ?

เป็นเปิดยิมเองอะไรอย่างเงี้ยเออก็ก็มาดูถ้ามีโอกาสก็ทุกวันเสาร์ก็มา โอ้โห สุดยอดอย่างที่น้องพิชชี่ว่า

ที่อัดแน่นไปด้วยความมันของเซียวตะ

พี่หอยพี่เดียวพลาดแล้วศึกยอดมวยไทยรัฐมันขนาดนี้
วันหลังอย่าปล่อยน้องมาคนเดียวต้องมากับน้องด้วย

เดี๋ยวไปเต้นลากันไปเลยไปค่ะพร้อมค่ะพร้อมไปเลย

น้ำมันมวยแต่แต่ช็อตที่เสือใหญ่เขาน็อก

ยกหนึ่ง หนึ่งนาทียี่สิบเอ็ดวิ

ตัวนี้คือ ไม่ทัดดอกไม้มันจะประมาณตัวนี้ ทัดดอกไม้
แถวบ้านพี่ทัดดอกไม้อยู่ตรงนี้

แล้วก็ทัดทัดดีๆอย่าให้ไหล เอาอย่าให้ไหล
อันนี้ก็จะเป็นแบบทางจุดรวมประสาทเหมือนกันเพราะว่าเป็นช่วงกราม
ถ้าอยากจะไปสัมผัสความมันก็ไปได้ที่ลาดพร้าวหนึ่งร้อยหนึ่งมนตรีสตูดิโอนะคะ
หรือว่าจะชมผ่านไทยรัฐทีวีก็ได้บ่ายสองทุกวันเสาร์หลังรายการเรานี่แหละ
มวยน็อกมวยมันต้องที่นี่เลยโอ้โห

ที่พิชชี่บอกจะมีเซอร์ไพรส์อยากรู้หรือยัง
ชอบสะพ้ายเพราะว่ามันซ่าดีพี่ชอบกิน
เซอร์ไพรส์ไม่ใช่สไป อ๋อเหรอนึกว่ามี

ชอบผู้ชายแบบไหนคะ สเป อืม
สเปคสเปคหนูชอบ